รถเมย์โชเฟอร์รถเมย์กับคนขี่รถจักรยานยนต์
เขาโอ้โหบูสบั้นหันแหลก

ป้ายรถเมย์แถววัดเสมียนนารี

นี่โอ้โห

นี่ขึ้นไปรอบแล้ว โอ้โห ลงมากระโดดที นี่ มีกระเป๋ารถเมย์นะ
ก็พยายามเข้ามาช่วยห้ามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปคนขับรถ
เมทะเลาะวิวาทชกต่อยกับผู้ชายเสื้อดำกางเกงดำซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ
แล้วรถเขาก็จอดอยู่หน้ารถเมย์นะครับ

หน้าป้ายรถเมย์ซึ่งตรวจสอบไปแล้วพบว่าก็คือป้าย วัดเสมียนนารี
แถวย่านวิภาวดีนะครับ
ที่สุดแล้วพอกลับขึ้นไปก็มีคนมาห้ามต่อ
เพราะว่าทำท่าเหมือนกับจะไม่ยอมหยุดกัน
ก็จะขึ้นไปตามกันต่อนะครับ
หลายคนก็มาช่วยกันห้ามนะครับ
เขาโพสต์เอาไว้พร้อมกับข้อความบอกว่าอากาศมันร้อนหรือยังไง
ก็มีคนที่ยืนถ่ายอยู่ข้างล่างข้างบนเนี่ยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็ระบุด้วยนะบางคนก็บอกว่ารถเมย์เนี่ยจะเข้ามาจอด
แต่มอเตอร์ไซค์ขับปาดเข้ามา แต่ก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่มีเรื่องกันมาก่อนหรือไม่
นี่ฮะอีกมุมหนึ่ง เห็นผู้ชายเสื้อสีส้มนี้ไหมเนี่ย
คนที่เห็นคลิปเขาก็ชื่นชมมากนะ ความ ค่ะ
เขาจะไม่ยุ่งก็ได้นะใช่เขาไปช่วยห้ามช่วยถึงขั้นว่ายกมือไหว้
ขอร้องทั้งสองฝ่ายอยู่เถอะอยู่เถอะ
ก็ล่าสุดนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของขอสมก
ออกมาเปิดเผยคลิปเหตุการณ์นี้แล้วนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบหกมกราคม

มียนนารีถนนวิภาวดีนะครับ
รถคันนี้ก็เป็นรถเมษายห้าหนึ่ง
วิ่งระหว่างธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

ก็สอบถามไปยังโชเฟอร์รถเมย์ที่อยู่ในคลิปแล้ว

บอกกับทางขอสมกรเนี่ยบอกว่า
คู่กรณีจะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเบียดมาทางซ้าย
แต่ว่าช่องทางมันแคบทำให้เบียดไม่ได้
คนขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็เลยไม่พอใจ
กระทั่งรถเมย์ของเขามาจอดรับผู้โดยสารที่จุดเกิดเหตุ
คนขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็เลยจอดรถ
แล้วก็ขึ้นมาบนรถมาต่อยเขาก่อน
แล้วก็จากนั้นก็ชุลมุนวุ่นวายลากกันลงไปข้างล่างนะครับ
แล้วก็ไปชกต่อยกันอยู่ข้างล่างตามที่ปรากฏในคลิป
มีคนเข้ามาห้ามเนี่ยแต่จังหวะที่ พี่โชเฟอร์เขาขึ้นไปแล้วเนี่ยเขา
นึกว่าจะจบนะเพราะพี่โชเฟอร์ขึ้นรถไปแล้ว
อันนี้เปิ๊กเข้าไปอีกโอ้โหเนี่ย
ก็เบื้องต้นนะครับทางขอสมกบอกว่าคนขับรถเมย์ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับ
ส่วนมาตรการการลงโทษของทางขอสมกเขาก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมกันอยู่นะ
เดี๋ยวก็จะว่ากันไปถูกตามถูกผิดตามผิด
ส่วนทางฝั่งของวินจักรยานยนต์ไม่ใช่วินคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างเขายังไม่ได้มาให้ข้อมูล
เดี๋ยวถ้าตำรวจเรียกมาคงได้ให้ข้อมูลว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ดีไม่มีอาวงอาวุธอะไรกันอีกเนอะนะคะ